ต่อยอดจากเรื่องของ ยี่สิบหก นักเตะทีมชาติไทยนะครับในชุดบอลโลกรอบคัดเลือก
โอ้โหรอบนี้สองนัดเจอจีนในบ้านแล้วบุกไปยังสิงคโปร์
พฤศจิกายนกับ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสดให้ชมนะครับ
ฟูลทีมไม่มีกั๊ก ทั้งไทยรัฐด้วยแล้วก็ทั้งทีมชาติด้วย ครับผม
โอ้โหมาแบบนี้พอประกาศตัวปุ๊บคราวนี้ก็ยากอีก
เพราะพอฟูลทีมไม่มีกั๊กปุ๊บต่างคนต่างส่งตัวดีสุดมา
ต้องตัดตัวอีกสามคนเพราะตอนนี้ประกาศมายี่สิบหก

พอมาดูจริงแล้วเนี่ยไม่รู้ว่าจะตัดใครดี

ที่ยังมีสภาพร่างกายอาจจะยังไม่สมบูรณ์นะครับ
นักเตะก็จะรายงานตัวที่เก้าพฤศจิกายนนี้นะครับ
ก่อนที่จะตัดตัวให้เหลือ ยี่สิบสาม คน
เท่ากับว่าจะตัดออกไปสามคนนะครับ
เดี๋ยวมาดู รายชื่อกันหน่อยนะครับ

แล้วก็ปฏิวัติคำไหมจากแบงคอก
ดูแล้วเนี่ยกัมพลก็น่าจะได้ยืนเป็นมือหนึ่ง
ตำแหน่งนี้ไม่ค่อยมีการถกเถียงกันว่าต้องตัดใคร
เพราะว่าตามกฎคือมันสามคนแล้วเขาเรียกกันพอดีเลย
นะครับก็คือตรงนี้รอดหมดแล้วอยู่ที่ว่าใครจะลงเล่นเท่านั้นเอง
ทีนี้กล้องหลังนะครับเดี๋ยวไล่เรียงกันเลยนะครับ
ธีรทรบุญมาทันนะครับพรรษาเหมวิบูลย์จากบุรีรัมย์นะครับ
เจวิดีรมรำนะครับแบ็คซ้ายสุพนันบุรีรัตน์จากการท่าเรือ
แบ็คขวาเฉลิมศักดิ์อักขีจากการท่าเรือ
สุพรรณทองสงฆ์จากแบงคอกเอเลียสดอลลอส

เนี่ยก็ตำแหน่งแบ็คขวาเนี่ยครับว่าใครจะแทนที่
ของนิโคลัสมิเกลสันแล้วก็แบ็กซ้ายเหมือนกัน อ่าแบ็ก
ใครจะลงเล่นอะไรก็ว่านไปแต่ผมว่าผมว่าเนี้ยสองคนเนี้ย
ถ้าไม่มีใครเจ็บอยู่ครบแน่นอนนะครับ
เควินโดรมรำเนี่ยก็อย่าอย่าไปแซะอย่าไปอะไรทั้งสิ้นนะครับ
คือผมว่าตอนนี้นักเตะอยู่ในชุดสุดท้ายแล้ว

เพราะที่ผ่านมาบางทีเนี่ยรายชื่อที่มันหลุดออกไปเนี่ย
มันเป็นช่วงที่ยังไม่ได้มีการประกาศตัดตัวต้องครับ
แล้วพอเขาหลุดจากรายชื่อก็ไปหาว่าเขาถอนในบางครั้ง
อันนี้ก็คือต้องแฟร์ทั้งสองฝ่ายนะจากข้อมูลที่ได้มา
ก็เป็นว่ามันจะมาตกที่แบ็คขวาเพราะแก๊กขวาเนี่ยมันมีสามไง

ถ้ายี่สิบสามคนเนี่ยมันควรจะคนละสองตำแหน่ง
ครับ อืม อ่าแล้วก็ดูกองกลางบ้างนะครับ
เซ็นเตอร์ต้องตัดอีกคนด้วยต่อให้โยกและมาอยู่กองกลางได้นะ

ครับกองกลางก็มีสหรัฐอยู่เย็นนะครับชนะทิพย์สงกระสิน
วิรเทศป้อมพันธ์จากเมืองทองรุ่งรัฐ
จากแบงคอกแล้วก็ปกเก้านั้นจากแบงคอก
สารชาตินะครับสองดาวเตะจากญี่ปุ่นนะครับ

ก็ถ้าให้คอมเมนต์กองกลางคือ
สองคนเนี่ยกองกลางคุณจะอยู่เต็ม แล้ว ครับ

ต้องตัดตรงนี้หรือเปล่า ครับกองหน้าเนี่ยก็มีสามคนด้วยกัน
นะครับมุ้ยธีรศิลป์แดงดาที่ช่วงนี้ก็สภาพร่างกายก็ยังไม่สมบูรณ์นะครับ
แล้วก็สุภชัยใจเด็ดจากบุรีรัมย์แล้วก็สุพนัทเหมือนตาจากทาง โอ เอช ลูเวน นะครับเดี๋ยวมาดูกันแล้วกันว่า ครับ
ธีรสินแดงดาเนี่ยจะฟิตสมบูรณ์ทันที่จะลงเล่นในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกหรือเปล่า
ในเกมแรกกับจีนเนี่ยคือถ้าทันก็ยังไม่ร้อยอะ
ก็ต้องก็ต้องใช้งานมุ้ยให้ให้ถูกจังหวะมากแหละ อืมนะครับ
ก็มาโนโพลกิ้งเองนะครับกุนซือทีมชาติไทยเนี่ย
ก็เปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐสปอร์ตนะครับไม่เรียกนิโคลัสมิเคลสันมาเนี่ย
เพราะว่ายังมีอาการบาดเจ็บฟิตไม่ทันเล่นแน่นอนนะครับ
แต่ว่าเชื่อเลยนะครับว่าจะมีคนเนี่ยทดแทนได้

มีนิติพงศ์ที่เล่นได้ดีนะครับเช่นเดียวกับการท่าเรือที่มีสุพนัน
นอกจากนี้ก็ยังมีทิสตองโดของเมืองทองที่เล่นได้ดีเช่นกันนะครับ
แต่ว่าทิสซองโดกับนิติพงศ์นี่คืออยู่ในทีมก็คงเคยเจอกันบ้างแหละ
ก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับไทยรัฐทีวีเตรียมถ่ายทอดสดนะครับฟุตบอลโลก สองพัน

ทีมชาติไทยพบทีมชาติจีนวันพระราชสบดีที่ สิบหก พฤศจิกายน
คิกออฟเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที
แล้วก็ นัดที่ทีมชาติไทยนะครับต้องไปเยือนสิงคโปร์วันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะครับ
เตะเวลา สิบเก้านาฬิกาตามเวลาประเทศไทยนะครับ
ก็ติดตามทางหน้าจอไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง กันได้นะครับ